คุณผู้ชมส่วนเรื่องของตัวเลขการจองฉีดวัคซีนในแอปหมอพร้อม
ตอนนี้ก็ทะลุไปที่หกล้านคน
ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะห้าล้านกว่า
ในกรุงเทพก็ประมาณสักเจ็ดแสนเท่านั้น
กับกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรค

ตอนนี้ก็ หกล้านหกหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ รายครับ
ล่าสุดเนี่ยตัวเลขคือบ่ายสองของเมื่อวานนะครับ
เป็นในกรุงเทพเจ็ดแสนกว่า
กับหกร้อยกว่าแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยห้าล้านสามแสนกว่า
จากเป้าหมายทั้งหมดสิบหกล้าน
ก็ห่างไกลนะอีกต้องสิบล้านเนี่ยนะฮะ
ซึ่งแน่นอนเป็นผลจากเรื่องของความเชื่อมั่นกับเรื่องของประสิทธิภาพในวัคซีน
ต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นกันนะครับ

ได้ถูกจองเต็มไปแล้วนะครับอันนี้คือหมอพร้อมนะฮะ
ดังนั้นคนที่จองต่อจากนี้ไป
ก็จะเป็นคิวของเดือนกรกฎาคม
เว้นแต่ว่าคนจะได้คิวเดือนมิถุนายน
จะยกเลิกไปก็จะเป็นคิวแทรกเข้าไปแทนนะฮะ
ส่วนกลุ่มประชาชนทั่วไปอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
ให้ลงทะเบียนได้ในเดือนกรกฎาคม
กลัวไปแล้วแบบไม่ได้กลัวไปแล้วแบบต้องกลับ
เขาก็ส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ปรับปรุงระบบ
ให้หมอพร้อมสามารถลงทะเบียนได้
ช่วงนี้ได้ไหมจะได้ชัดเจนว่าเออฉันจะได้ฉีดเมื่อไหร่ ค่ะ
บางทีเข้าไปก็คือตอนนี้คนกลุ่มอายุสิบแปดถึงห้าสิบเก้าเนี่ย
ยังลงไม่ได้เข้าไปแล้วแอปมันก็เด้งว่ายังไม่ถึงเวลาให้ลงอะไรอย่างนี้นะฮะ
คนก็กังวลว่าแล้วมันจะได้ลงกันเมื่อไหร่ล่ะอะไรอย่างนี้นะฮะ
ขณะที่เรื่องของแอปหมอพร้อมก็แยกส่วนไปนะฮะ
ตอนนี้ประชาชนทั่วไปก็ยังไม่สามารถจะลงทะเบียนได้
แต่มีตัวอย่างของจังหวัดที่เขาทำแอปขึ้นมาเอง
อย่างนนทบุรีเนี่ยนะฮะสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเขาเชิญชวนเลย
นนพร้อมเออให้คนไปลงทะเบียนได้เลย

ลงทะเบียนผ่านนนพร้อมอีกหนึ่งช่องทางนะ
เขาจะมีห้าจุดให้ไปฉีดกันเดอร์มอร์งามวงวานเซ็นทรัลเวสเกจเมืองทองธานีนะ
สนามที่ไซน้อยแล้วก็เทศบาลนนทบุรีนะฮะ
ก็สามารถสแกนคิวอาร์โค้ดทางเพจของเขาแล้วก็กรอกข้อมูลได้เลย
โดยสาธารณสุขของจังหวัดนนทบุรีบอกว่า
นนพร้อมเนี่ยเขาเซ็ตขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาคนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไม่ได้

แต่ถ้าเกิดคุณลงหมอพร้อมได้แล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนนนพร้อมนะฮะ
หรือคุณไปลงทะเบียนกับโรงพยาบาลหรืออสมได้แล้วก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนนนพร้อมนะฮะ
เขาจะตรวจสอบแล้วก็แจ้งนัดฉีดเนี่ยช่วงของ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะ
คนที่ลงทะเบียนนนพร้อมจะได้ฉีดที่สถานที่ฉีดนอกสถานพยาบาล
ยอดจองล่าสุดของนนพร้อมเนี่ยคืออัปเดตเมื่อวานนี้สัก หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน รายนะฮะ
แล้วก็ผ่านทางหมอพร้อมเองก็หกหมื่นห้านะฮะแยกเป็นหมอพร้อมหกหมื่นห้า
นนพร้อมอีกหกหมื่นนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้
แล้วก็มีการจองผ่านทางโรงพยาบาลอีก หกพันหกร้อย กว่า
อันนี้ของนนก็ประมาณสักแสนสามนะฮะตัวเลขก็สัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง
จากทั้งหมดต้องสิบสองล้านเป้าหมายเนี่ย เออ ค่ะ

น่าจะต้องเป็นหนึ่งมิถุนายนไปแล้วหรือเป็นต้นไป

คือตอนนี้ถึงลงทะเบียนไปไม่มีวัคซีนให้ฉีดใช่ไหมครับ